คุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์นี้ที่ชนบุรีค่ะมีรถกระบะของวัยรุ่นนะคะ
เขาก็ขับลงไปที่บริเวณอ่างเก็บน้ำบางพระครับช่วงจังหวะนั้นเนี่ย
น้ำไม่ค่อยเยอะสามารถขับรถลงไปได้ขับรถลงไปเลยค่ะ
จอดรถตกปลาเปิดเพลงดื่มเหล้าอืมแต่พอชลประธานเขาผันน้ำ
อ่างเก็บน้ำน้ำมา พยายามจะขับรถกระบะหนีออกมา ครับ
ไม่ทันไปติดลมแบบนี้กลายเป็นว่าเดือดร้อนชาวบ้านเขาอีก
คือเป็นพื้นที่ที่เขาเปิดให้เข้ามาได้ แต่ตรงจุดนี้เขาไม่ได้ให้เอารถลงมานะ ใช่ค่ะ
แต่คุณขับรถลงไปค่ะกลายเป็นว่าเดือดร้อนคนที่ต้องมาช่วยอีกนี่ค่ะ
เป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะแอบขับรถกระบะอีซูซูสีดำอะนะคะ
ลงไปจอดในอ่างเก็บน้ำบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
คือเป็นจุดที่น้ำไม่สูงอะค่ะครับขับลงไปได้ก็เขาก็ไปตกปลา
ดื่มเหล้าเปิดเพลงเสียงดัง พอกรมชลประทานผันน้ำเข้ามา
ขับรถหนีไม่ทันติดลมนะคะเดือดร้อนชาวบ้าน
ก็ต้องเอารถกระบะมาสองคันช่วยลากนะคะ
แล้วก็ต้องประสานรถสิบล้อมาลากขอความช่วยเหลือกันโอ้โห
วุ่นวายอะค่ะครับเพราะคนที่ไปช่วยก็กลายเป็นว่าก็รถไปติดลมเหมือนกันไง
โอ้โห อ่า เลยต้องเอาสิบล้อมาช่วย
สุดท้ายก็เดือดร้อนชาวบ้านเขานะคะรถบรรทุกหลายคันเลยนะคะ
ที่ต้องมาช่วยเนี่ยค่ะ เพราะว่าบรรทุกที่มาช่วยก็ติดเหมือนกัน
ใช่คือมาช่วยแล้วติดมาช่วยแล้วติดเลยช่วยกันเป็นทอดทอดอย่างนี้ไง
จากกระบะคันแรกคันเดียว จากคันคันเดียวรถคันเดียว
เราก็ตรวจสอบให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันอาทิตย์สามสิบสิงหาคม
เป็นช่วงวันหยุดชาวบ้านก็ขับรถไปจอดกันบนถนนลงไปตกปลากันนะคะ
แต่บางกลุ่มเนี่ยลักลอบขับลงไปในจุดที่เขาไม่ให้ลง
น้ำมันไม่ได้สูงหรอกแต่ว่าแอบลงไปไง
ถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยมาได้ใช่จอดรถข้างบนถนนเนี่ย ใช่
แต่บางคนโอ้โหอยากชิวอยากชิวมาก
ก็คือลงไปในน้ำเลย อืมผู้อำนวยการสำนักชลประทาน ขับกระบะลงไปเลย
ก็คือได้รับทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนี่ยค่ะปกติเขาจอดกันแบบนี้นะคะ
ก็เป็นจุดที่ไปพักผ่อนหย่อนใจกันได้แต่เขาต้องจอดบนถนน
ไม่ใช่ให้ลงไปจอดในอ่างเก็บน้ำนะคะเห็นว่าระดับน้ำไม่สูงเลยลงไปเลยเฉยเลย
ตอนเขาผันน้ำมาแล้ว พอผันน้ำมาแล้วน้ำก็มาเยอะแบบนี้แล้วหนีไม่ทันไงคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยมีการติดตั้งป้ายเอาไว้แล้วนะคะห้ามลงอ่างเก็บน้ำบางพระในบางจุด
จุดที่กลุ่มวัยรุ่นขับกระบะลงไปเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำและเป็นจุดที่มีป้ายบอกเอาไว้ว่าไม่อนุญาตให้ขับรถลงไป
เพราะถ้าฝ่าฝืนมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะรถก็จะติดลมแล้วก็เดือดร้อนกันไปหมดนะคะก็ต้องมาช่วยกันเนี่ย
ครับปกติอ่างเก็บน้ำทุกอ่างของชลประทานนะครับเราก็มีมาตรการอยู่แล้ว
ประกาศห้ามลงไป เอารถลงไปหรือไปล้างรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ทุกอ่างเราจะประกาศอยู่แล้วนะครับ บางที่เราก็มีขุด ร่องกันไม่ให้รถลงอยู่แล้ว
แต่เนื่องจากน้ำมันแห้งสองปีเนี้ย ก็ทำให้พื้นที่เนี่ยมีทางออกทางเข้าเยอะไปหมด
ก็มีคนก็ลักลอบลงไปนะครับก็ลงไปแล้วก็ไป ตกปลาบ้างอะไรบ้างนะครับ
ถ้าว่าเรื่องกฎหมายมันก็ผิดนั่นแหละก็คือเข้าไปบุกรุกในส่วนที่เราห้ามอยู่แล้วแหละครับ
แต่จริงแล้วมันก็ เขาจริงเขามาแบบมาแล้วก็ไปกลับเหมือนมาพักผ่อนอะไรเนี่ย
เราก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับไป บังคับเขาขนาดนั้นนะครับ ทีนี้ค่ะก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีกนะคะ
ก็เลยกั้นพื้นที่เสี่ยงบางจุดนะคะติดตั้งป้ายประกาศห้ามนำรถยนต์ลงอ่างเก็บน้ำเพิ่มเติมนะคะ
คือป้ายเดิมเขาก็มีอยู่แล้วก็เลยจะติดป้ายเพิ่มซะเลยนะคะโอ้โห
ถ้าฝ่าฝืนอีกนี้ต้องทำยังไงดีเนี่ยก็ต้องปล่อยรถไว้อย่างนั้นนะผมว่านะไม่ต้องช่วยใช่ไหม
อ่าคุณฝ่าฝืนเข้ามาเหรออ่าคุณออกไป รถคุณปล่อยตรงนี้เดี๋ยวผันน้ำเข้ามาเลย
โหดอีกแล้วนะ ค่ะ เอาอย่างนี้ไปเลยก็ไม่เข็ด